พ่อจ๊ะพ่อจ๋าพ่อติ๊ก
เจษฎาพรพ่อพระเอกลูกสองครองใจสาว

เมือง คนอะไรหล่อก็เยอะ

จะไม่มีใครคุยด้วยก็พูดกับ

สิคะ เออพี่ติ๊กครับ เห็นหน้าแบบเนี้ยใช้

ครีมล็อก ครีมฝา
นกแก้ว ส่วนอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยว

ครับเอาไว้วัดใจอุ้ย 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。 เล่นเองตบเองก็ได้แม้ ใส่เสื้อขาดยังดูดีเต้นเบาๆอาติ๊กจัดให้ ถ้าพี่จะน่ารักขนาดเนี้ยเขาจะรักแล้วนะ
อุ้ยพูดแล้วก็เขิน
คราวหน้าไม่มีใครเล่นด้วย โทรหาเขาได้นะ
เขาหล่อเนอะถือตลับเมตรยังหล่อเลยอะ
โทรหาเขาได้นะเมียเขาโทรมาหรือยัง